คุณผู้ชมครับมีคลิปหนึ่งที่คุณแม่คนหนึ่งเขาไลฟ์สดเอาไว้

คือลูกน้อยเขาอายุเพียงเป็นเด็กทารกอยู่เลยคุณผู้ชม
เขาป่วยหนักมีไข้สูงแล้วปรากฏว่า

อุ้มลูกที่ป่วยมีอาการตัวร้อนมากขนาดนี้นะฮะ
ไปห้ามโรงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลไหน

บอกว่าหมดหนทางแล้วจะทำอย่างไรดี
ไม่รู้ทำยังไงก็เลยไลฟ์ให้ดูแบบนี้ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ไม่รู้จะไปหาโรงพยาบาลที่ไหนแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้วตีสาม
ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนรับ ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเลยอะ หนูไม่ขอร้องหนูร้อง
อุ้มลูกลูกว่าแบบนี้ไม่เด็กแค่สิบเดือนเองเขาแย่แล้วอะ
แล้วความเป็นจริงโรงพยาบาลเขาต้องหลับนะพี่
นี่ครั้งที่นี่โรงพยาบาลที่สี่แล้วพี่ก็ไม่รับอะ
มันไม่ใช่แล้วอะลูกหนูก็แย่อะพี่
แล้วความเป็นจริงคุณเป็นหมอคุณต้องมาช่วยคนไข้ดิ
คือเธอบอกว่าลูกเธอติดโควิดนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ทางโรงพยาบาลกำลังตรวจสอบว่าติดจริงหรือเปล่า
ติดมาจากไหนเพราะว่าถ้าเกิดลูกเธอติดตัวเธอเอง
ก็มีความเสี่ยงที่จะติดเช่นเดียวกันแล้วลูกคนนี้ติดมาจากไหนอย่างไร
คือแม่ลูกอ่อนคนนี้เขาบอกว่าลูกเขาอายุสิบเดือน
ออกมาตั้งแต่เช้ามืดยันตีสามมีไข้สูงมากเลยแล้วลูกเขาติดโควิดมา
ต้องการให้หมอรักษาไปโรงพยาบาลมาหลายแห่งแล้วที่ภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นแห่งที่ ห้า
แล้วก็ไม่มีใครรับรักษาปฏิเสธหมดเลยแล้วบอกว่าให้มาติดต่อใหม่ในเวลาทำการคือต้องรอตอนเช้าของวันนี้
ในคลิปเธอก็ร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังลงไปเจรจากับเจ้าที่ของทางโรงพยาบาลแล้วก็พยายามอธิบายว่าเด็กอาการไม่ดีตัวร้อนมาก
ไข้สูงสามสิบเก้าแล้วโรงพยาบาลไม่ควรจะปฏิเสธแบบนี้ไม่ใช่หรือแต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าเออจะให้เข้าห้องฉุกเฉินเนี่ยก็คือเข้าไม่ได้
คราวนี้เป็นภาพตอนนั่งคุยโทรศัพท์กับคุณหมอคนนึง
เธอเองก็พยายามร้องขอให้คุณหมอช่วยลูกเธอหน่อยลูกเธอติดโควิดสิบเก้าแต่
สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธเหมือนอีกสามสี่แห่งที่ผ่านมาคุณแม่คนนี้โพสต์เฟซบุ๊ก
อัปเดตอาการล่าสุดตอนตีห้าที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษา
ลูกเธอเลยนะครับเต็มหมดใครมีโรงพยาบาลที่พาน้องเข้าไปรักษาได้
มีคนกดไลค์เป็นพันแชร์ไปเยอะมากนะฮะทีนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยทีมข่าวเช็คไป
เป็นผู้ช่วยสอสอเขตสายไหม
ได้โพสต์เคสนี้เอาไว้บอกว่าล่าสุดมีการประสานงานเนี่ยครับนะฮะ
ผอของโรงพยาบาลภูมิพลให้แล้วครับ

ตอนนี้น่าจะถึงมือคุณหมอเป็นที่เรียบร้อย
อัปเดตอย่างไรเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบอีกทีนึงว่าน้องป่วย
ติดโควิดสิบเก้าจริงหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลอยู่
เด็กอายุแค่นี้ถ้าเกิดติดมาก็อันตราย